อุทาหรณ์คนชอบซื้อของออนไลน์กันหน่อย
พี่ผู้หญิงคนหนึ่งก็ถ่ายติ๊กต๊อกเล่นติ๊กต๊อกไปเฮ้ยเขามีโฆษณาฟันปลอมขึ้นมา
มันก็ราคาไม่แพงแล้วตัวเองมีปัญหาเรื่องของฟันเหลือง
ก็เลยสั่งซื้อฟันปลอมออนไลน์
บอกแบบนี้เลยว่ามันปลอมในปลอม
ไอ้ฟันปลอมที่มาเนี่ยมันมาพร้อมเหงือก
คำถามคือมันต้องใส่ยังไงไปดูฮะ เราเห็นแล้วก็เออมันก็ไม่แพงนี่หว่านะแค่หกร้อยกว่าบาทแล้วฟันเรามันเหลืองไง เราก็อยากได้แบบมาเคลือบไง
แล้วก็สั่งซื้อเห็นไหม อันนี้ฟันบน กูละขำ อันเนี้ยฟันบนนะ แกะออกมาแล้วเป็นอย่างนี้ ดูดูดูมัน ฟันบนกูมานั่งพิจารณากูจะใส่ยังไงเนี่ย
มีฟันปลอมกับเหงือกมาให้
มันเป็นแบบตรงมาไม่ได้มีแง่งอะไรให้ใส่ไปในฟันเลย
คุณป้าถามแล้วกูจะใส่ยังไง
เครียดก็เครียดแต่ขอขำก่อนนี่
ฟันบนมาแบบนี้ไอ้ฟันล่างก็มาพร้อมเหงือกเหมือนกัน
แต่มันตรงมาคำถามคือจะใส่ยังไง
แกะกล่องออกมาเครียดเลยหกร้อยกว่าบาทได้ฟันปลอมในปลอมมา
ฮากิ้งเหมือนกันนะฮะคือโอ้โหประสบการณ์
เขาไปเจอแอปโฆษณาอีกทีนึงเนี่ยใส่ไม่ได้ฮะ
คือคุณพี่คนนี้เขาบอกเขามีปัญหาฟันเหลืองแล้วยิ้มไม่สวยมันไม่มั่นใจ
พอไปเห็นก็เลยเออเออไหนโฆษณามันเด้งขึ้นมา
ก็ขอซื้อหน่อยหนึ่งแถมหนึ่งซื้อฟันล่างแถมฟันบน
บาทก็สั่งซื้อมาโอ้โหกล่องพัสดุก็ส่งไปให้ถึงที่ทำงาน
ทำงานอยู่โรงพยาบาลเปิดมาตะลึงเลย
ไม่ตรงปกไม่เจอกันกับสิ่งที่วาดฝันเอาไว้เลยนะ
คือฟันมันไม่ได้ขาวตามโฆษณาแล้วมันก็ใส่ไม่ได้เลย
มันไม่พอดีกับปากเขาเลยพูดอย่างเดียว
คือเขาบอกว่ามันเกินไปมันเกินไปมันอยากจะหลอกลวงแบบนี้กันทำไมนะฮะ
ฟังเขาอธิบายอีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้ใส่ให้ดูนะ นี่ข้างได้แค่นี้
ยังไงมันก็อยู่ เอาข้างบน
กูว่ากูจะไม่ขำ
ไงวะเนี่ย

หือ

บนคุณป้าใส่ผิดนะเอาเหงือกไว้ข้างบนก่อนแล้ว

เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนชอบสั่งซื้อของออนไลน์

ไม่รู้จะขำหรือว่าจะเสียใจก่อนนะคะ
แต่ก็สงสารอะใส่ไม่ได้